คุณผู้ชมเคยฝากใครฮิ้วของจากต่างประเทศไหม?
เออก็จะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายหลายท่าน
ก็จะฝากเพื่อนเวลาไปต่างประเทศหิ้วมาให้หน่อย

ซื้อในช็อปเมืองไทยของแบรนด์เนม
ราคามันแพงเพราะมันคิดภาษีคิดแวด
แต่ปรากฏว่าต้องระวังนะครับเลือกให้ดีนะ
บางคนฝากคนไปซื้อของไปฮิ้วมาจากต่างประเทศ

ได้ของทิพย์ก็คือสุดท้ายไม่ได้ครับ
ล่าสุดตำรวจไปรวบตัวเจ้าแม่รับฝากฮิ้วของทิพย์ครับ

หลอกลวงเหยื่อรวมแล้วกว่าสามร้อยคน
ตั้งแต่ปี ห้าเก้า อะ หก หูยคุณ ห้าเก้าเลยเหรอ ตำรวจสืบนครบาลจับกุมตัวนางสาวยุพินอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
ฐานช่อกงทรัพย์จับกลุ่มตัวได้ที่ห้างแห่งหนึ่งย่านปทุมวันในกรุงเทพมหานคร
มีผู้เสียหายหลายคนครับเข้าไปกดดูสินค้าในเพจ เฟซบุ๊ก ขายของเขาก็จะมีชื่อกลุ่ม
แล้วก็มีคนใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่ารับหิ้วของพวกรองเท้ากล้องโทรศัพท์นาฬิกากระเป๋าเสื้อผ้าหน้ากากอนามัยเครื่องสำอาง
หลายคนเห็นแบบนี้ก็อุ๊ยอันนี้ฉันก็ชอบหูอันนั้นผมก็อยากได้ อุ๊ยอันนี้ดีจัง เลย ก็สนใจอยากจะซื้อ อาๆ อ๋อ อา
หลังจากนั้นพอมีการคุยดีลกันเรียบร้อยแล้วตกลงสั่งซื้อ
สินค้าก็จะโอนเงินไปให้ เงินจ่ายไปแล้วแต่ของเนี่ยไม่ได้คุณ
ไม่ได้หิ้วของมาให้เขาจริงไงผู้เสียหายไม่ได้ของไม่ได้
สินค้าเสียเงินอีกต่างหากก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความสพ.
ปากเกร็ดนะครับ จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่าเริ่มก่อเหตุมา
เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย แล้วเขาบอกว่าใช้ชื่อบัญชีในการ
รองรับเงินที่ได้จากการหลอกลวงผู้เสียหายเนี่ยหลายบัญชี นอก
จากนี้ยังยอมรับด้วยนะครับว่ามีผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
กว่า สามร้อย คน และมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
โดยตำรวจนั้นก็ได้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งไปโรงพักปัก
เกร็ดที่นนทบุรี ดำเนินการตามกฎหมายแล้ว และตรวจสอบประวัติค่ะ อืม
การทำผิดของผู้ต้องหาครับในเบื้องต้นเช็คข้อมูลจากทาง
ตำรวจพบว่าอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีฐานช่อโกงในพื้น
ที่บางแม่นางด้วย มีคดีติดตัวอยู่เดิมแล้วก็ยังไปหลอก อ่าค่ะ
ลวงผู้ต้องหาอีกหลายร้อยคน จน กระทั่งจับ กลุ่มตัวได้ แล้วรอบ โอ้ผู้ เสียหายอืมค่ะ
นี้เนี่ยผู้เสียหายเขาไปแจ้งความที่โรงพักปักเกร็ดก็ต้อง
ส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งล่าสุดแล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วย
ดังนั้นเช็คให้ชัวร์ดูให้ดีครับ
ก่อนจะฝากใครซื้อของก่อนจะโอนเงินไปให้
ไม่อย่างนั้นแล้วก็โดนฮิ้วทิพย์ได้ของทิพย์อีก
เจ็บกายเจ็บใจเสียเงินนะฮะ
นี่คุณไม่ได้เตือนคุณผู้ชมอย่างเดียวนะคุณเตือนดิฉันด้วย
แล้วก็เตือนตัวเองด้วยเพราะก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้ของถูกเหมือนกัน
แต่ว่าถูกและดีและฟรีมันต้องดูให้ดีครับ